ก็มีคนโทรมาบอกกับลูกศิษย์ลูกหาโทรมาบอก
ข้อยก็ว่าสิให้เขาเจ้าสึก สึกกะมันกะลูก
นี่ก็มีพ่อมีแม่ก็สิบอกพ่อแม่เขามาเอา
บ่ไว้เพราะข่อยนี่เน้นหนักทาง

ทั้งบาปบุญคุณโทษแต่แบบนี้เอามาไว้กับศาสนากับเสื่อม
เพราะว่าบ่บ่บ่ได้เอาไว้บ่ได้ปกป้องซุมบ่ดี

พ่อแม่เขามาฝากกาด ก็จักสิ
ก็รู้จักหว่าง หว่างมื้อเช้านี่ล่ะ
ผมก็รู้จักว่ามื้อเช้าน่ะ
ก็มีคนโทรมาบอกกับลูกศิษย์ลูกหาโทรมาบอก
นี่ก็มีพ่อมีแม่ก็สิบอกพ่อแม่เขามาเอา
มาเอาก็โทรไปเลยละโทรไปผู้หนึงแล้วก็
หากบ่ทันได้ได้รับว่าพ่อแม่ไปให้ไปหน้าจังซี่นะ
ก็สิมารับมารับก็สิสึกไป
ก็สิมีเท่านั้นเที่ยงเอาไว้
บ่ไว้ เพราะข่อยนี่เน้นหนักทาง
แต่แบบนี้เอามาไว้กับศาสนาก็เสื่อม
เพราะฉะนั้นก็เลยสิให้

ติดตามต่อไป